เส้นทางชีวิตนฤมลธรรมวัฒนะทายาทตระกูลดัง
กว่าจะมีวันนี้วันที่เธอก้าวสู่ผู้บริหารตลาดยิ่งเจริญ
สารต่อธุรกิจของครอบครัวอย่างจริงจัง

แล้วก็อยู่อย่างนั้นนะคะแล้วมันก็วนเวียนอยู่อย่างนั้น

หนทางเดียวที่จะผ่านพ้นอุปสรรคคือการยึดคุณธรรมนำใจ
แล้วตอนนั้นก็ว่างจากงานใช่ไหมแล้วก็คิดมาก สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรที่จะช่วยได้ก็คือต้องธรรมะอย่างเดียว
รู้จักตัวตนของเธอในถอดสูตร ทางไทยรัฐนิวโชว์อาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้